คุณผู้ชมขาบอกเอาไว้เบรกที่แล้วว่าช่วงนี้หลายคนอยู่บ้านโดยเฉพาะหนุ่มๆเขาก็ฟิตร่างกายออกกำลังกายกัน
แต่จะมาแบบว่ายกเวทเล่นลูกเด็กธรรมดาเนี่ยน่าเบื่อไป
เดี๋ยวจะให้ดูคุณผู้ชมค่ะแต่ละคนช่วงนี้หุ่นดีกันทั้งนั้นเขายกอะไรกันบ้าง
เริ่มกันที่หนุ่มโตโนภาคินกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เห็นกี่ทีกี่ทีพี่โตโน่ก็กล้ามเป็นลอนกล้ามเป็นมัดอยู่เลยนะคะ
ยิ่งถอดเสื้อเนี่ยโอ้โหสาวแท้สาวเทียมกรี๊ดการ์ดกันหมด
ล่าสุดค่ะไอโนออกกำลังกายโชว์พลังแกร่งมากคุณผู้ชมดูนี่
เห็นไหมคะไอ้ดำเนี่ยค่ะ

ยกยางล้อรถไม่ใช่ยางล้อธรรมดาอ๋ออันนี้ไม่ใช่สิบล้อด้วยรถไถ
เรียกได้ว่าใช้พละกำลังแบบความแข็งแกร่งแบบสุด
นี่ก็ถือว่าเป็นความเก๋แบบว่าวัดกำลังได้ดีนะ
ใครเอาไปเป็นไอเดียก็ต้องแข็งแรงจริงนะคุณผู้ชมนะ
ไม่งั้นก็ก่อนที่จะยกขึ้นดิฉันว่าทับหัวแม่โป้งก่อน
จะบอกว่าวงยางใหญ่กว่าตัวเองอีกอะ
ดูสิกล้าแบบว่าแน่นมาก
คุณมีไหมบ้านไหนมียางรถอีกไหมหรือยังไง
แบบนี้ไม่ได้มีคนเดียวแต่ว่าทางนี้ไม่ถนัดยางล้อรถไถนะ
มานี่ดีกว่าคุณนิววงศกรค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ขยันจับมือกับสาวคนสนิทน้องนาวนั่นแหละ

พาน้องสุนัขตัวโปรดสองตัวค่ะ
มาร่วมเอ็กเซอร์ไซด์ด้วยเลยแล้วกัน
นี่อุ้มแล้วทำเป็นที่ยกน้ำหนักเลยนะคะ
ตัวนี้น่าจะราวประมาณสักสิบกิโลเนอะ
อ้วนตับเลยอะ

น่ารักมากเจ้าตัวโพสต์คลิปสุดน่ารักนะครับ

แล้วก็สลับกับเจ้าน้องหมาสองตัวนะคะ

ใครมีสัตว์เลี้ยงนะก็ลองเล่นดูละกัน

แต่นิดนึงนะก็ต้องหมาแบบไซส์ใหญ่นิดนึง
สิบกิโลขึ้นไปถึงจะได้ผล

ก็ต้องมีการแบบว่าเอาอุปกรณ์ข้างกายรวมเฉพาะ

นี่เลยคุณบอยพิษนุคุณผู้ชม

หมดแล้วหมดแล้วไม่รู้จะยกอะไร
นี่หันซ้ายเลี้ยวขวาอยู่กันสองคน
ยกนี่เลย ภรรยาคุณผู้ชมยกให้ดูนี่ ให้ภรรยาขี่คอแล้วก็ยกเลยแข็งแรงไหมล่ะ ยกใคร
ยังโชคดีนะคุณภรรยาหุ่นดีไง
คุณอแมนด้านั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นการเติมเต็มความรักด้วย
พูดถึงเรื่องยกภรรยานี่เลยค่ะคนนี้หนึ่งเดียวเท่านั้น

ซึ่งแน่นอนค่ะเขาก็เคยยกนะคะยกร่างของพี่ของพี่นัท

นี่เป็นการสร้าง balance นะคะให้ร่างกายเนี่ยบ้านไหนที่แบบสามีภรรยาอยู่ด้วยกันตอนนี้
ค่ะ ออกกำลังกายแบบนี้ได้นะ
เขาเรียกว่าฝึกสมาธิด้วยฝึกความกลมเกลียวด้วย
ลูกไว้แล้วก็ไปอ้อนสามีที่นอนดูไทยรัฐบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้ แต่ฐานก็ต้องแน่นๆแต่ฐานต้องแน่นๆ ดิฉันว่าคุณพ่อบ้านหลายบ้านเนี่ยดูแล้วรีบวิ่งแล้วนะวิ่งหนีแล้วนะจะต้องแบกเมียกันเนี่ยโอ้ไม่ไหวนะ